เบิร์ตถามดอมหน่อยเวลาที่แบบไปนวดร้านนวดนวดเพื่อสุขภาพ
คือมันจะดูรู้เลยไหมว่าร้านนี้เป็นร้านนวดแบบนวดเพียว
หรือว่านวดแบบมีบริการออปชั่นอื่นเสริม
เอาแบบไม่ดัดจริงนะผมดูรู้หรอมันดูรู้เลยเหรอจากอะไรพี่
จากโฆษณาจากคำข้อความบางคำ

ชายคนนั้นลูกค้าไม่พอใจเ ดินออกนอกร้านไม่จ่ายตังค์งี้ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหม เข้าใจว่าตำ อ่า
บคืออะไรใช่ไหม ผมว่าหลายคนเข้าใจนะ จะขอบริการเสริมตำบวบ อา ค่ะ
ใช่ออปชั่นเสริมที่นอกเหนือจากนวดแหละคุณผู้ชม เออ
อย่างว่าแหละแต่หมอนวดบอกว่าไม่มีให้
เหตุการณ์นี้ค่ะมันเกิดขึ้นที่ร้านนวดที่ระยอง
คือทางร้านเขาเล่าให้ฟังไงว่าลูกค้าผู้ชาย
มาใช้บริการอายุสักสามสิบอะรุ่นประมาณดอมอะค่ะ
ทีนี้พอมาใช้บริการปุ๊บอยากได้นวดแบบพิเศษ
แล้วทีเนี้ยเนี่ยเนี่ยห้องนวดออย อ่า นวดน้ำมันนวด น้ำมันห้องนี้ห้องนี้ นวด น้ำมันนวดน้ำมัน
ซึ่งห้องนี้เนี่ยนะคะหมอนวดเนี่ยหมอนวดคือพี่ออม
อายุสี่สิบสองปีจะเป็นคนนวดให้ก็คือเป็นคิวพี่ออมพอดีนั่นแหละ

ขึ้นว่าน้ำมันเฉยแต่ว่าชื่อออม
อันนี้ห้องออมนวดออยเข้าใจยัง
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเก้าโมง
คือลูกค้าก็เข้ามาค่ะมาก็เลือกบริการ
นวดน้ำมันนวดออยนี่แหละทางร้านก็ล้างเท้าให้ปกติ
ต้องเริ่มล้างเท้าอยู่แล้วใช่ไหม เสร็จแล้วปุ๊บ อ่าใช่ ใช่
เชิญขึ้นห้องเลยค่ะลูกค้าคะขึ้นไปห้องนวดน้ำมัน
ทีนี้เข้าไปปั๊บมีสองเตียงประตูมันไม่มีกรอนล็อก

ปรากฏว่าพอหมอนวดบอกว่าคุณลูกค้าเดี๋ยวนอนคว่ำเลยค่ะ
ลูกค้าไม่ยอมจะให้นวดข้างหน้า

นวดน้ำมันเขาต้องนอนคว่ำก่อน
เขาก็ค่อยรูดจากน่องขึ้นไป
ผมไม่เอาผมจะไม่ได้ให้รูดจากน่อง

ลูกค้าบอกว่าให้จะนวดข้างหน้าก่อนค่ะ
เพราะทางตามสเต็ปแล้วคือจะต้องนวดข้างหลัง
ก่อน พอเราไม่ได้ทำ

เพราะว่าที่ร้านจะเป็นนวดเพื่อสุขภาพโดยตรงค่ะ

ใช่ค่ะ ว่าไม่ไม่มีเรื่องพวกนี้เนอ

คือรู้ถ้ามีบวบเราเคยได้ยินฉันบวบ

ดอมลองลองทำดิเวลาตำทำยังไง

เวลาตำส้มตำ ตำน้ำพริก

แล้วมีบวบอยู่ตรงนี้ก็ตำบวบไปอย่างนี้หรอ?